คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันแห่งความรักวันวาเลนไทย
เราจะไม่พูดถึงดอกไม้ก็ไม่ได้นะคะอืมพูดถึงดอกกุหลาบกันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยยอดสั่งจองดูเหมือนน่าจะคึกคักกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ
แล้วก็ดอกกุหลาบที่เป็นที่นิยมมากๆตอนนี้ราคาพุ่งสูงเลยเนี่ยเขาเรียก
ว่าดอกกุหลาบรัดดอกค่ะคือลักษณะของดอกกุหลาบรัดดอกเนี่ย

ก็จะใหญ่ใหญ่สวยสวยหน่อยนะคะเกษตรกรผู้ปลูกดอกกุหลาบในพื้นที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
เขาก็เนี่ยพากันเร่งเก็บผลผลิต
เพื่อให้ทันส่งขายลูกค้าที่สั่งซื้อในช่วงวาเลนไทน์ค่ะ
อย่างที่บอกว่าดอกกุหลาบที่ได้รับความนิยมอยู่ตอนนี้

ซึ่งสวยกว่าดอกกุหลาบพันธุ์เมืองธรรมดา
เขาบอกปีนี้ราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
หลาบรัดดอกเนี่ยพุ่งไปดอกละสิบถึงสิบห้าบาทเลย
ในขณะที่กุหลาบธรรมดาราคาจะอยู่ที่ดอกละห้าบาทหกบาทแล้วก็แปดบาท

ว่าพอถึงช่วงวาเลนไทยแล้วเนี่ยราคาก็น่าจะพุ่งสูงขึ้นไปอีก
เขาบอกว่าตอนนี้ยอดสั่งซื้อก็จำนวนเยอะแล้วแต่สินค้าไม่เพียงพอค่ะ
เพราะมีเกษตรกรบางส่วนนะคะที่เลิกปลูกดอกกุหลาบไปแล้ว
แล้วก็หันไปทำไร่หรือว่าปลูกผักแทนเพราะว่าได้ผลผลิตและราคาดีกว่า
พื้นที่ที่เราเคยเคยปลูกถึง สามพัน สี่พัน ไร่นะคะ
ตอนนี้ก็จะลดลงเหลือประมาณ สองพัน กว่าไร่
เพราะว่าเนื่องจากว่าเกษตรกรเนี่ยปลูกมานานแล้วนะคะ แล้วก็ต้นทุนการผลิตจะสูงและโรคแมลงก็เยอะขึ้น
ก็หันไปปลูกพวกพืชผัก พืชผัก จะดีกว่านะคะ แล้วก็ได้ได้ผลเร็ว
แต่กุหลาบก็ก็ได้ทุกวันนะคะจะได้เงินทุกวันแต่ว่าราคานี้จะขึ้นอยู่กับท้องตลาดนะคะท้องตลาด
แต่ในช่วงที่ราคาจะจะสูงขึ้นนิดหนึ่งก็จะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ
ผู้ดำเนินธุรกิจบริการจัดดอกไม้ก็เล่าให้เราฟังนะคะว่า
ยอดขายดอกกุหลาบวาเลนไทยปีนี้เนี่ยคึกคักกว่าปีที่ผ่านมา
ถึงแม้ว่ากุหลาบนำเข้าบางส่วนต้นทุนจะเพิ่มมากขึ้นเท่าตัว
เพราะว่ายอดสั่งจองตอนนี้ล่วงหน้าเนี่ยห้าร้อยกว่าช่อแล้วนะคะ
ถ้าถามว่ายอดขายเนี่ยเป็นยังไงก็คือว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้ว
อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่ถึงประมาณสัก สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ยอดสั่งจองเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเร็วถ้าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอะค่ะ
ประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย แล้วค่ะ
ซึ่งเราคิดว่าปีนี้น่าจะได้ประมาณสักพันถึงพันสอง
รวมถึงไปตรวจสอบพฤติกรรมการสั่งดอกกุหลาบกันหน่อยนะคะ
เพราะเขาบอกว่ามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อก่อน

แต่เดี๋ยวนี้เรามีช่องทางออนไลน์แล้วนี่ไงคะ

น์เฟซบุ๊กเว็บไซต์หรือช่องทางไลน์เนี่ย

ส่วนคนที่ยังโทรสั่งอยู่เนี่ยก็เหลือเพียงแค่ร้อยละสามสิบเท่านั้นเอง
เมื่อวานผมเปิดดูแอปพลิเคชันของร้านดอกไม้ร้านหนึ่ง

บาทเปิดดูตอนสายพอตกเย็นเปิดดูใหม่เขาบอกว่าหมดแล้ว
โอ้โหคนสั่งช่อสองหมื่นสี่อะครับ

ช่อโตอย่างนี้ใช่แป๊บเดียวหมดอะวันเดียว

แสดงความรักกันได้แพงมากเหมือนกันนะครับ